จะไปเที่ยวดูดอกพญาเสือโคร่งที่ภาคเหนือ อ้าว รีบไปกันซะนะคะ ช่วงนี้ เพราะเขากำลังเบ่งบานสวยงามเป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วพอเขาไปลมหนาวก็จะไปด้วย โอ้ยเดี๋ยวจะหมดอากาศท่องเที่ยวโอกาสท่องเที่ยวแล้วก็ไปรับลมหนาวกันนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นสีเขียวๆไหมคะ ยอดดอยยอดภูอากาศยังคงหนาวนะ
ยอดดอยนี่คือภาคเหนือค่ะที่มีดอกพญาเสือโคร่งเชียงใหม่เชียงรายช่วงนี้อุณหภูมิประมาณ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสแต่ถ้าเป็นยอดภูภาคอีสานค่ะบวกขึ้นมาอีกนิดนึงอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสรีบไปนะคะและช่วงขับรถไปเปิดไฟตัดหมอกด้วยที่บอกว่าต้องเปิดไฟตัดหมอกด้วยเพราะว่าเส้น หนึ่งพันสิบสอง นี่คือเส้นของความชื้นยังคงอยู่ใกล้ๆเคียงเคียงประเทศไทยลักษณะ

เท่านั้นนะคะร้อยละสิบของพื้นที่ฝนน้อยแบบนี้คลื่นคลื่นก็ราบเรียบตามไปด้วย ทั้งสองฝั่งเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันตรงนี้
เหมาะแก่การท่องเที่ยวหรือว่าการออกไปหาปลานะคะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าอุณหภูมิเนี่ยทั้งภาคเหนือและภาคอีสานยังคงหนาวเย็น
มีหิมะเกิดขึ้นที่ภาคอีสานที่ขอนแก่น เจ้าเสื้อเรื่องหิมะอยู่บ่
แต่ว่าหิมะเป็นสีดำด้วยล่ะ ที่ขอนแก่นค่ะนี่หิมะเป็นสีดำคุณผู้ชม
มันไม่ใช่หิมะนะดูดีดีโอ้ยภาพนี้คุณธีรวัตรชาญกัน
เขาถ่ายเอาไว้ที่หน้าบ้านตัวเองค่ะที่จังหวัดขอนแก่น
เขาบอกว่าหิมะดำมันไม่ใช่นะมันคือขี้เท่าจากการเผาไร่อ้อยของชาวบ้านค่ะ
แล้วเศษซากขี้เท่ามันก็ลอยลงมาตกเต็มพื้นหน้าบ้านของคุณธีรวัตรเลย
ก็เลยถ่ายภาพเอามาแชร์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
คุณผู้ชมค่ะอย่าเผากันเลยนะคะให้กราบให้ไหว้ก็ยอม
มันไม่ใช่แค่ความสกปรกเลอะเทอะแต่มันจะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศค่ะ
เมื่อสักครู่ดิฉันบอกว่าภาคเหนือยังคงหนาวเย็น
งั้นไปตรวจสอบที่เวียงแก่นที่เชียงราย
แต่ดิฉันบอกแล้วนะว่าตอนเช้าหมอกมันจะมาแบบนี้
เอาขับรถระมัดระวังนะคะที่เวียงแก่นเชียงรายอุณหภูมิ
เอาที่พื้นราบนะไม่ใช่ยอดดอยนะสิบองศาเซลเซียส
ส่วนยอดดอยเท่าไหร่เจ็ดองศาเซลเซียส
และอากาศจะหนาวเย็นแบบนี้ไปจนถึงช่วงตรุษจีน
หรือว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์เลย
เอ้าใครจะไปเที่ยวรีบไปซะนะคะ
โดยเฉพาะชมดอกพญาเสือโครงแนะนำกันหน่อย
เชียงใหม่ เชียงราย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และจังหวัดเลย